ก็คืนนี้นะครับจะเป็นคู่แรกในรอบแปดทีมสุดท้าย
โปจะเจอกันโปแลนด์เจอกับโปรตูเกตไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันหน่อยครับ
คู่นี้นะครับโปแลนด์เจอกับโปรตูเกตนะครับก็จะแข่งขันกันในเวลาตีสองอย่างที่เรียนให้ทราบไปนะครับ
เป็นเกมเปิดหัวของรอบก่อนรองชนะเลิศหรือว่ารอบแปดทีมสุดท้ายนี่แหละครับ
คู่นี้พบกันมาแล้ว สิบ ครั้งนะครับ โปแลนด์ชนะได้ สาม ครั้ง โปรตุเกสชนะได้ สี่ ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป สาม ครั้งครับ
ไปดูสภาพทีมกันหน่อยนะครับโปแลนด์ซึ่งเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายยูโรเป็นครั้งแรกเนี่ยนับตั้งแต่ร่วมการแข่งขัน
สภาพทีมเกมนี้ครับจะได้บาตอสคาปุสพ้นโทษแบนกลับมาเพิ่มศักยภาพในเกมรุก ส่วนตำแหน่งผู้รักษาประตูยังเป็นหน้าที่ของลูคัสฟาเบียนสกี้นะครับ
ที่ได้ลงเฝ้าเสา สาม เกมหลังแทนที่เชสนี่ที่มีอาการบาดเจ็บนั่นเองครับ ฟอร์มก็ดีนะสำหรับฟาเบนสกี้ถือว่าเหนียวหนึบเลยแหละ ครับ
ประตูนี้สองคนนี้จริงๆแล้วใครก็ได้นะครับ ไม่ไม่ได้แตกต่างกันบ้างส่วนโปรตุเกสนะครับสี่เกมที่ผ่านมาเสมอในเก้าสิบนาทีทั้งสี่นัดก็ยังชนะใครไม่ได้ในเวลาปกติ ครับ
คือจริงผมว่าเกมลุกของโปรตูเกตไม่น่ามีปัญหา มีปัญหาไอ้แนวรับนี่แหละ ครับ
ก็ที่ผ่านมาก็จริงนะครับเห็นแล้วคือเสียประตู
ยิงได้ไม่ต้องห่วงแต่เสียประตูนี้ก็มาเหมือนกันนะครับ
รวมถึงยังไม่สามารถส่งบอลให้เพื่อนทำประตูได้เลย
เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเขาโดนประกบตายเลยนะ
เป็นนักเตะที่โดนทำฟาวมากที่สุดในยูโรหนนี้

จากกราฟิกที่บอกมาเนี่ย หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า เนี่ยจ่ายบอลในพื้นที่สุดท้าย
สร้างสรรค์โอกาสเนี่ยก็ดูจะเป็นคล้ายตัวพักบอลซะมากกว่า ครับ
นะครับตามแท็กติก ใช่เกมอยู่ตลอด ก็โดนทำฟาวซะเยอะด้วยแหละ
ไปดูทัศนะของคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐและโค้ชชื่อดังของเมืองไทยนะครับ
สำหรับเกมในคู่นี้โอ้โหมองเหมือนกันหมดเลยคุณวรปัตร
ก็เขาบอกว่าหลายคนเนี่ยมองเหมือนกับที่บรรดากูรูบอกว่า
คือถ้าเกิดรอดมาได้จากรอบที่ผ่านมาเนี่ย
แล้วก็ประสบการณ์เนี่ยน่าจะเอาไปใช้จากในรอบนี้ได้แล้ว
มองเหมือนกันหมดแต่ว่าโค้ชสะสมเนี่ยก็

การส่งปรายศนียบัตรมาทายกันว่าทีมใดครับจะเป็นแชมป์ฟุตบอลยูโร สองพัน
ชิงรางวัลรวมมูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านบาท
สามารถร่วมสนุกได้จนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้นะครับภายในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
จากนี้ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมครับกับกิจกรรมชิงลูกบอล